คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นผลต่อเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ก็คือการขาดแคลนหน้ากากอนามัย
แล้วคลิปคลิปหนึ่งนะที่ทำให้คนไทยข้อนประเทศเจ็บช้ำน้ำใจเป็นอย่างมาก
เพราะไม่มีหน้ากากอนามัยสวมใส่ก็คือคลิปการ รีวิวขายสินค้าของเสี่ยบอยสองร้อย
ล้านชิ้นนี่คือจำนวนหน้ากากอนามัย
จากต้นเรื่องคลิปนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมคนเราเจ็บแล้วต้องจำนะคะ
จำแล้วต้องควานหาความจริงสุดท้ายแล้วขยายผลจากคลิปนั้นแหละค่ะ
ตำรวจเก่งมากดูจากกล่องบรรจุพันธุ์ดูจากสถานที่
นำไปสู่การออกหมายจับนายพันยศได้
นายพันยศเป็นใครเป็นอดีตประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พระดอนภาพ
เมื่อวานนี้ตำรวจนี่ค่ะนำโดยพลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะ

นำทีมตำรวจปอศลงพื้นที่ไปคอนโดของพันยศ
ย่านเพชรเกษมไปบุกจับไปตรวจค้น
ตอนที่ไปถึงนะคะก็ต้องมีการแสดงหมายจับ

หมายจับนายพันยศมีความผิดตามพรบว่าด้วยสินค้าและบริการ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สองข้อหาหลักด้วยกันคือ
หนึ่ง จงใจทำให้ราคาหน้ากากอนามัยต่ำเกินสมควรหรือสูงเกินสมควร
หรือทำให้เกิดความปั่นปวนซึ่งราคาของสินค้า
อันนี้ภาษากฎหมายแต่ภาษาบ้านภาษาชาวบ้านภาษาปากคือ
ขายหน้ากากเกินราคาคุณฉวยโอกาสไงในวิกฤตคุณฉวยโอกาสไง
ทำให้เขาเดือดร้อนข้อหาที่สองคืออันนี้ภาษาราชการภาษากฎหมาย
เป็นผู้ผลิตไม่แจ้งปริมาณสถานที่เก็บต้นทุนค่าใช้จ่าย
แผนการผลิตกระบวนการผลิตและวิธีการจำหน่ายสินค้า
หรือบริการควบคุมต่อพนักงานเจ้าหน้าที่อันนี้ภาษาชาวบ้านคือ
คุณกักตุลสินค้า นี่แหละค่ะสองความผิดที่เมื่อวานนี้ ค่ะ
ตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็ตำรวจปศนะคะลงพื้นที่
ไปจับกลุ่มนายพันยศค่ะแล้วไม่ใช่จับกลุ่มอย่างเดียวนะ
คุณเห็นไหม ไปรื้อค้นคอนโดด้วยปรากฏว่าในคอนโดเนี่ย
ไม่มีหน้ากากอนามัยไม่มีหน้ากากอนามัยของกลางนะคะ
ส่วนในรถล่ะในรถของนายพันยศค่ะปรากฏว่า
มีหน้ากากอนามัยจำนวนสองพันชิ้นโอ้โหสองพันชิ้นเอาไปไหน
ตำรวจถามนายพันยศเลยนะคะนายพันยศยอมรับแหละว่าหน้ากากเนี่ย
เป็นของผมจริงแต่จะนำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน
ก็คือเอาไปบริจาคมุกเดิมไหมล่ะ
พอเจอปุ๊บบอกจะเอาไปบริจาค เออหลายคนเลยหลายคน
หลายคนเลยอย่ามามุกเดิมนะคะเพราะตำรวจบอกว่าไปตรวจสอบเส้นทางทาง
การเงินแล้วไปมีส่วนเชื่อมโยงกับเสียบอย
ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานแน่นหนาเลยที่จะสามารถเอาผิดได้
วันนี้ค่ะสิบโมงตรงพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรอง
บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าเดี๋ยวจะนำทีมแถลงข่าว
แล้วฉีกหน้ากากแล้วเปิดหน้ากากของกระบวนการเหล่านี้ให้หมดนะคะ
เบื้องต้นนายพันยศเองเจ้าตัวยังคงให้การปฏิเสธอ้างว่า
ที่เคยไปไลฟ์ขายหน้ากากอนามัยเพราะตอนนั้น
หน้ากากอนามัยไม่ใช่สินค้าควบคุม เดี๋ยวนะดิฉันดูไทม์ไลน์
เปิดคลิปนายบอยอีกครั้งหนึ่งนายบอยพูดเองเลยว่า
วันนี้วันที่แปดกุมภาพันธ์ขายหน้ากากอนามัยจำนวนสองร้อยล้านชิ้น
ใครมีเงินเลขเข้ามาแต่ทานโทษไปดูในเว็บไซต์
ราชกิจจานุเบกษาหน้ากากอนามัยถูกประกาศให้เป็นสินค้าควบคุม
ตั้งแต่ห้ากุมภาพันธ์คุณไลฟ์สดคุณบอกวันที่คือแปดกุมภาพันธ์
แปลว่าณตอนนั้นหน้ากากอนามัยคือสินค้าควบคุมแล้ว
อย่ามาหัวหมอไม่ได้นะ อย่ามาหัวหมอค่ะอย่ามาเนียนค่ะ
สำหรับการจับกลุ่มของตำรวจครั้งนี้นะคะอย่างที่บอกไปก็คือนั่นแหละ
มีการตรวจสอบหาหลักฐานต่างจนการนำไปสู่การออกหมายจับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวตามต่อนะคะเรื่องนี้อย่าปล่อยให้คนแบบนี้ลอยนวล
สิบโมงวันนี้เดี๋ยวฟังรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ